ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าตรงนี้หน่อย
ที่เด็กชายวัยเก้าขวบเนี่ยถูกสุนัขล็อตไวเลอร์สามตัวรุมขย่ำ
จนแผลเวอะหวะทั้งตัวอาการสาหัส
ต้องบอกว่าน้องนี่น่าสงสารมากนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือทางครอบครัวของน้องเนี่ย
เขาเรียกร้องค่าเยียวยาเสียหายต่างเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนบาท
เมื่อวานนี้ทางฝั่งของเจ้าของสุนัขบอกว่าโอ้โหไม่มีหรอกขนาดนั้นน่ะ

ตกลงวันนี้เจรจากันเรียบร้อยนะฮะ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับคุณพ่อของน้องเนี่ยอายุสี่สิบห้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อธวัชชัยนะคุณธวัชชัยเนี่ยอยู่ที่นครราชศรีมานะครับ
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าลูกชายอายุเก้าขวบถูกสุนัขร็อตไวเลอร์สามตัว
รุมกัดจนบาดเจ็บสาหัส ต้องส่งตัวไปผ่าตัดศัลยกรรมบาดแผล
เข้าโรงพยาบาลไปเนี่ยดูฮะสิบสองครั้งที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เหตุการณ์เนี่ยผ่านมาหนึ่งเดือนกับสิบกว่าวัน
แต่เรื่องการเยียวยาไม่คืบหน้าเลย
คู่กรณีไม่ช่วยเหลือเยียวยาตามที่ตกลงกันไว้
นี่นะฮะที่คุณพ่อเขามาร้องต่อสื่อมวลชน
ก็โอ้โหดูดูร่างกายลูกชายเขาอายุเก้าขวบ
ล่าสุดวันนี้นะครับที่บ้านของผู้เสียหายอยู่ที่ตำบลขุนทอง
ทางฝั่งของผู้เสียหายก็คือผู้ปกครองของเด็ก
กับทางฝั่งเจ้าของสุนัข วันนี้มาเจรจากลายเกลี่ยกันนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาค่าเสียหาย
เมื่อวานนี้ทางเจ้าของสุนัขบอกโอ๊ยมันก็ขุดดินออกไปตอนไหนก็ไม่รู้
รั้วนี่ก็ล้อมอย่างดีแล้วนะ ที่บ้านก็มีเด็กอยู่ไม่เห็นถูกหมากัดเลย
เขาเรียกมาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหไม่มีเงินหรอกต้องขอผ่อนจ่าย
ถ้ามีตอนนี้ก็สองแสนถ้าจะเอาล้านสามนี่ต้องแบบขอผ่อนจ่ายสักสามปี
วันนี้ทางประหลัดอำเภอนะครับซึ่งท่านเป็นประธานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบัวใหญ่เนี่ย
ก็คือประหลัดนุชิตปัญญพงศ์นะฮะแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านด้วย
มาเป็นพยานในการเจรจาระหว่างสองฝั่ง การเจรจาพูดคุยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาปรณีประนอมกันนะมีประหลัดอำเภอมีกรรมการ
หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานแล้วก็ลงนามเป็นศักดิ์ขีพยาน
ด้วย เจรจากลายเกลี่ยกันเสร็จทางเจ้าของสุนัขนะ ซึ่งเขาเป็น
เจ้าของฟาร์มเลี้ยงไก่ด้วยนะบอกว่าตกลงกันได้ด้วยดีเป็นไป
ตามที่ตั้งใจจะช่วยเหลือเยียวยาตั้งแต่ตอนแรก

เขาเรียกร้องมานั่นแหละก็เป็นเวลาสามปีตกลงได้เวลาสามปีนะครับในการทยอย
บาทจะจ่ายสามเดือนต่อครั้ง
จนกว่าจะครบภายในระยะเวลาสามปีนะ
คุณแม่ของเด็กชายวัยเก้าขวบที่ถูกสุนัขกัด
บอกว่าข้อตกลงก็ถือว่าเป็นความยินยอมของทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องเนี่ยมันยืดเยื้อ
หรือว่าบานปลายไปกว่านี้ ตกลงกันเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะก็ยินยอมตกลงกันกับที่เพิ่นเว้าล่ะจ้ะเพราะว่าก็บ่อยากให้มันยืดเยื้อไปกว่านี้นะจ๊ะกับพอใจในการตกลงว่าให้เหลือกับเงินหนึ่งเงินล้านเงินแสนแม่ก็บ่ได้อยากได้ดอกจ้ะกับความเจ็บปวดของลูกแต่ว่าแม่ก็อยากให้ว่าต่อไปลูกก็ทันได้นั่นอยู่ก็อนาคตต่อไปของลูกล่ะจ้ะเพราะว่าเก็บไว้ถ้ารักษาลูกต่อไปล่ะจ้ะเพราะว่าพันแผลนี่ก็พันได้ดีสมบูรณ์ นี่ฮะ
คือคุณแม่บอกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทที่ได้มา
ก็ต้องเก็บเอาไว้สำหรับเป็นค่ารักษาพยาบาลลูกในอนาคตต่อไปครับ
เพราะไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบตอนหลังตามมามากน้อยแบบไหนอะไรยังไงอีกนะครับ